หลังจากที่ฮิลลาลีคลินตันได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ในการเป็นผู้แทนหญิงคนแรกที่ลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ
ท้าทายของเธอตอนนี้ก็คือการสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้นภายในพัก
เพื่อที่จะไปต่อกรกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้แทนจากพักรีพับลิกัน
และล่าสุดนะครับฮิลลารีก็ได้ตัวช่วยที่สำคัญ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
นั่นก็คือเจ้านายเก่าอย่างบารักโอบามาประธานาธิบดี
ที่ได้พูดคุยกับนายเบอร์นี่แซนเดอร์สคู่แข่งคนสำคัญของฮิลลารีจากพรรคเดียวกันนะครับ
แล้วก็การประกาศสนุนฮิลลาลีอย่างเป็นทางการ
โดยการประกาศนี้มีขึ้นนะครับหลังจากที่ประธานธิบดีโอบามา
เสร็จสิ้นการหารือกับนายเบอร์นี่แซนเดอร์ส
ซึ่งนายโอบามาก็ได้กล่าวในวีดีโอคลิประบุนะครับว่า
ไม่มีใครเหมาะสมกับตำแหน่งประธานาธิบดีเท่ากับฮิลลาลีอีกแล้ว
เช่นเดียวกับนายโจไบเดนรองประธานาธิบดีนะครับที่ประกาศสนับสนุนฮิลลารี
เป็นประธานธิบดีคนต่อไปของสหรัฐ
แล้วก็ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้โดนัลด์ทรัมป์เข้าใกล้ตำแหน่งผู้นำประเทศ
ขณะที่นายเบอร์นีแซนเดอร์สก็ได้แถลงหลังการพูดคุยกับประธานาธิบดีโอบามานะครับ
ว่ากำลังจะพบกับนางฮิลาลีในเร็วนี้
เพื่อหาทางทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์
และสร้างรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของชาวอเมริกันทุกคน
ไม่ใช่แค่คนรวยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่ว่านายแซนเดอร์ก็ยังไม่ได้ประกาศสนับสนุนนางฮิลาลี
และก็ไม่ตอบคำถามนักข่าวนะครับว่าจะถอนตัวจากการแข่งขันหรือไม่

และจะผลักดันประเด็นต่างที่ได้หาเสียงเอาไว้
ในที่ประชุมใหญ่พักเดโมแครตที่เมืองฟิลาเดเฟีย
ในเดือนกรกฎาคมนี้ต่อไป
เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าทั้งสองฝ่ายจะพบกันเมื่อใดนะครับ
แต่ว่าจะพยายามทำให้เกิดการพบกันโดยเร็วที่สุด
พร้อมระบุหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในการแข่งขันชิงตำแหน่งตัวแทนพัก
ระหว่างฮิลาลีกับบารักโอบามา
เมื่อเป็นที่ชัดเจนว่าโอบามาได้ผู้แทนในมือเพียงพอ
ที่จะเป็นตัวแทนของพักเดโมแครต
นางฮิลาลีก็ได้ประกาศถอนตัวหลีกทางแล้วก็หันมาสนับสนุนโอบามา
ซึ่งพวกเขาก็จะยินดีหากแซนเดอร์สหันมาช่วยฮิลลารีหาเสียง
การพบกันของประธานธิบดีโอบามาและนายแซนเดอร์ส

ว่าประธานาธิบดีโอบามาจะสามารถทำให้นายแซนเดอร์ส
หลีกทางให้กับฮิลาลีเพื่อความเป็นเอกภาพของพักเดโมแครต
ก็เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกผิดหวังเมื่อเป็นที่แน่ชัดว่านายแซนเดอร์ส
จะไม่ได้เป็นตัวแทนพักซึ่งทำให้รู้สึกขาดตัวเลือกที่ชัดเจนครับ